ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของวัคซีนหน่อยนะฮะ
อย่างที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้ไทยเราจะ
ปรับสูตรการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าใช่ค่ะ
ตอนนี้วัคซีนหลักที่เรามีอยู่ก็คือ

เรื่องของระยะห่างเข็มหนึ่งเข็มสอง
ล่าสุดเนี่ยพอทราบข่าวว่าเมืองไทยจะมีการปรับสูตร
นี่คือดรสมยาสวามินาธานนะครับ
หัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์องค์การอนามัยโลก

จากต่างบริษัทให้กับประชาชน
สรุปโดยรวมเนี่ยคือบอกว่าระบุว่า
มันเป็นแนวโน้มที่จะเป็นอันตราย

ของการใช้วัคซีนต่างยี่ห้อผสมกัน

แนวทางนี้อาจเกิดความกลหนตามมาได้

เข็มสองเข็มสามหรือเข็มสี่
ให้แก่ใครและเมื่อใดก็ได้
แต่ออกมาเตือนว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์ที่อันตรายนะ
สำหรับการจับวัคซีนต่างค่ายมาฉีดด้วยกัน
แต่ว่าในส่วนของไทยเองเนี่ย
ก็มีการศึกษาแล้วก็พิจารณาแล้ว
จนวันนี้คุณหมอยงเนี่ยท่านต้องออกมา
ชี้แจงรายละเอียดเพื่อความเข้าใจกันอีกครั้งนะฮะ
คือตอนนี้คนสับสนแล้วก็กังวลใจกันเยอะ

อย่างล่าสุดเนี่ยผมไปเห็นในเพจ
นนพร้อมนะท่านผู้ชมคุณอรัชพร คือเพจนนพร้อมเนี่ย ค่ะ
เขาจะนัดหมายสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่จะไปรับวัคซีน
ค่ะ อย่างพรุ่งนี้เนี่ย เพจนนพร้อมเนี่ย แอดมินเพจเขาแจ้งเลย
พรุ่งนี้ท่านที่จะมาฉีดวัคซีนเนี่ยโควิดสิบเก้าเนี่ยเข็มแรกนะ
ไม่ว่าคุณเนี่ยลงทะเบียนเอาไว้แล้วแน่นอนว่าคุณอาจจะพรุ่งนี้เราต้องฉีดแอสต้าเซเนกา
เขาบอกไม่แล้วนะพรุ่งนี้ใครก็ตามที่มาเข็มแรกเนี่ยได้ซีโนแวคเข็มแรกก่อน
อืมแล้วเข็มที่สองเนี่ยถึงจะเป็นแอสต้าเซเนกาตามการปรับสูตร
หลายคนก็เข้าไปไปถามในข้อมูลในเพจในอะไรพวกนี้ว่า
ทำไมไม่ให้แอสต้าเซเนก้าเข็มแรกไปเลยทำไมถึงมาให้ซีโนแวคก่อน
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ แต่ต้องฟังคุณหมอยงแล้วจะชัดเจนว่า ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นซีโนแวคแล้วก็เป็นแอสต้าเซเนกา คือหมอยงเนี่ยจริงๆแล้ว
ออกมาโพสต์สเตตัสในเฟซบุ๊คของตัวเองแล้วก็ทั้งที่วันนี้ออกมาแถลงข่าวด้วยนะคะ
ก็ออกมาให้เหตุผลถึงเรื่องของจริงต้องรู้ก่อนว่าวัคซีนเข็มแรกเข็มสองมันต่างกันยังไง
แรกเนี่ยเอาไว้สร้างภูมิคุ้มกันส่วนเข็มที่สองเป็นตัวกระตุ้น
เพราะฉะนั้นเข็มแรกเนี่ยตัวไหนก็สร้างได้ซึ่งการที่ตัดสินใจเลือกให้เป็นซีโนแวคเนี่ย
เป็นเพราะว่าซีโนแวคเป็นวัคซีนแบบเชื้อตาย การที่เอาเชื้อเข้าไปในร่างกายเนี่ย
มันจะทำให้เหมือนกับร่างกายติดโรคได้จริงแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันต้านเชื้อจริง
มาบูสต์ภูมิคุ้มกันเพื่อให้ผลมันสูงขึ้น
ซึ่งจากข้อมูลของคุณหมอยงก็บอกว่าดูจากผลสำรวจในการที่หลายคนกรอกเข้าไปในหมอพร้อม
ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เคสจากข้อมูลนะคะก็เชื่อได้ว่า
ณตอนนี้เนี่ยการจัดสูตรแบบนี้เนี่ยมันสร้างประสิทธิภาพได้ดี
เพราะว่าจากผลการศึกษาเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ย
เอาง่ายก่อนเลยวัคซีนในไทยเราตอนนี้มันมีแค่สองชนิด
เลยต้องวิจัยในรูปแบบของสิ่งที่เรามีเพื่อให้เกิดประโยชน์

หมอยงเองก็ออกมายอมรับนะคะว่าซิโนแวคเนี่ยกันไวรัสสายพันธุ์แรก
ก็คือโควิดสิบเก้าสายพันธุ์แรกที่ออกมาจากทางอูฮันได้ดี

เลยต้องทำให้ภูมิคุ้มกันที่มีอยู่มันสูงขึ้น

แล้วก็ต้องทิ้งระยะห่างกันสิบสัปดาห์ด้วย
ภูมิคุ้มกันถึงจะสูงกว่าการฉีดห่างกันหกสัปดาห์ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย
ดูจากเคสรายวันแล้วมันพุ่งสูงมาก
แตะหมื่นรายกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย

ขออภัยสิบสัปดาห์ได้นะคะ
ก็เลยพยายามที่จะหาวิธีคิดสูตรผสมวัคซีนที่จะทำให้
ใช้เวลาได้น้อย แต่ว่าสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วแล้วก็ เหมาะสม ที่สุด ค่ะ ลองฟัง เสียงหมอยงดูนะคะ ลด การป่วยลดการเสียชีวิต เปอร์เซ็นต์ การผัดผางการไอตัวไวรัสเนี่ย ถ้าเรามาฉีดวัคซีนสองเข็มที่สลับกัน โดยการให้วัคซีนเข็มแรกนะครับเป็นไซโนแวค แล้วเข็มที่สองเนี่ยเป็นแอสตราเซเนกา
เราจะเห็นไหมฮะว่าภูมิต้านทานขึ้นมาใกล้เคียงกับการฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็ม ถึงแม้จะน้อยกว่ากันนิดเดียวนะครับนะฮะ
คือพูดง่ายๆว่าภูมิต้านทานเราจะเห็นว่า
กับแปดร้อย เกือบเกือบแปดร้อยกับเก้าร้อยนะครับ

ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับไวรัสที่กลายพันธุ์ก็โอกาสที่จะป้องกันได้มีมากกว่า
มีมากกว่าแน่ๆนะครับแล้วการสำฤทธิ์ผลในการที่ให้มีระดับภูมิต้านทานของร่างกายเราเนี่ยให้สูงขึ้น
ใช้เวลาเพียง หก สัปดาห์เท่านั้น
คือจริงแล้วเนี่ยหมอยงยังบอกด้วยนะคะว่าการทดลองฉีดแบบนี้คือต่างชาติเขาก็ทำกันมาแล้วเพียงแต่ต่างชาติเนี่ย
ยงก็บอกว่าทางไทยเองก็พยายามที่จะบริหารทรัพยากรที่มีอยู่ให้มันเกิดผลสูงสุด
แล้วก็พยายามที่จะต่อยอดในการพัฒนาต่อไป
ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดมันมีการกลายพันธุ์มากกว่านี้
มันจะต้องใช้วัคซีนชนิดที่มันเจาะจงหรือว่ามากน้อยแค่ไหน
และถ้าในอนาคตมีวัคซีนใหม่ที่ดีกว่าก็ต้องขยับไปสู่วิธีที่มันดีกว่านะคะ
แต่อย่างไรก็ตามหมอยงก็บอกว่าสิ่งสำคัญเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการฉีดวัคซีนสลับชนิด
ซึ่งจากการทดลองกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนในระบบหมอพร้อม
ยังไม่มีใครมีผลข้างเคียงรุนแรง
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะมีการเปิดเผยผลการศึกษาอย่างละเอียดด้วยค่ะ ในประเทศไทยเนี่ยฉีดสลับ

ก็เป็นเครื่องยืนยันอันหนึ่งได้ว่าการให้วัคซีนทั้งสองอันนี้ที่สลับกันเนี่ยมีความปลอดภัยในชีวิตจริง
ซึ่งการฉีดสลับชนิดนี้หมอยงบอกว่าจะเน้นไปที่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
แล้วก็ไล่เรียงไปยังผู้สูงอายุแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงค่อยตามด้วยกลุ่มต่อไปเมื่อวัคซีนมีมากพอนะคะ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าคือณตอนนี้ต้องบอกต้องแยกออกจากกันก่อนว่าอย่างไวรัสเนี่ยเวลามันกลายพันธุ์มันก็กลายไปของมัน
มันไม่ได้มาสนใจหรือว่ากลายพันธุ์ตามตัววัคซีนที่เราใช้อยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือจัดการบริหารวัคซีนยังไงเพื่อจะกันสายพันธุ์กลายพันธุ์ต่างๆเหล่านั้นให้ได้ดีที่สุด
ส่วนประเด็นเรื่องของการติดเชื้อสองสายพันธุ์ในคนเดียวหมอยงก็บอกว่าเป็นไปได้เพราะว่ามันเคยมีเคสแล้วมีเคสเกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่เคยเจอคนที่ติดเป็นเหมือนสองสายพันธุ์ในตัวเดียวอะค่ะเป็นไวรัสตัวเดียวแล้วมีสองสายพันธุ์อันนี้ยังไม่เคยมี